เนื่องจากเหตุการณ์ที่มีการเผยแพร่คลิปในโลกโซเชียล
แล้วบอกว่าแก๊งยาบ้าเอาคลิปนี้มาโพสต์เอง
โพสต์ในธรรมนองเหมือนเป็นการเชื่อดไก่ให้ลิงดู
เบี้ยวค่ายาไอ้ลูกข่ายที่เบี้ยวค่ายาระวังจะโดนแบบนี้
พอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปแม้จะเผยแพร่แป๊บเดียว
แล้วก็ถูกลบไปแต่ปรากฏคนในโลกโซเชียลเนี่ย

แล้วก็ทีมข่าวเราก็ไปถามตำรวจว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
เพราะก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าเป็นแก๊งยาบ้ามันทุกเม็ดที่อุดรธานี
มีการเผยแพร่คลิปทำร้ายผู้ชาย
นี่เห็นไหมทั้งกระทืบทั้งเตะทั้งต่อยเอาไม้เบสบอลตีหัว
แล้วก็ไม่ใช่ผู้ชายคนเดียวนะคือมันมีหลายคลิปออกมานะฮะ
ว่ามีการทำร้ายผู้ชายแล้วก็ในเสียงเนี่ยถ้าได้ยินก็จะพูดเหมือนว่า
เงินค่ายาอยู่ไหนมึงเอาไปไหนอะไรเนี่ยนะครับ
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ มีคนเข้าแจ้งความ
คือคดีนี้ทางตำรวจบอกว่าผู้ชายที่ถูกทำร้าย
อยู่ในคลิปที่ไหว้ขอชีวิตเนี่ย
ถ้าเป็นไปได้ให้เข้าแจ้งความซะ
หลายคนก็บอกอ้าวตำรวจครับใครจะกล้ามาแจ้งความล่ะ
เพราะว่าเขาก็อยู่ในกลุ่มเครือข่ายค้ายา
แต่ปรากฏว่าคนที่ถูกทำร้ายในคลิปกล้าออกมาแจ้งความนะ
แล้วก็มีการแฉถึงตำรวจในพื้นที่
ที่เป็นผู้ยุโยงส่งเสริมให้มีการค้ายาด้วย

ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นายอนุชาดีน้อยหรือว่าแบงค์อายุ ยี่สิบสอง ปี
อยู่บ้านหนองบ่อตำบลหมู่ม่นอำเภอเมืองอุดรธานี
ก็เข้าพบพันธ์ตำรวจเอกวิทยาทองเหลา
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
แสดงตัวว่าเป็นผู้ชายที่ถูกทำร้ายในคลิป
เพื่อร้องขอความเป็นธรรมเพราะว่าหวั่นว่าจะไม่ปลอดภัยในชีวิต

หลบหนีไปไหนก็จะไม่ได้แล้ว

เพื่อจะให้ตำรวจช่วยคุ้มครองด้วย
ในเวลาต่อมานายอนุชาเล่าให้ฟังนะครับบอกว่า
ตัวเขาเองแล้วก็น้องชายเนี่ย
ถูกชายชะกันหลอกไปรุมทำร้ายร่างกาย
ทุ่งนาบ้านหนองแก่ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา
สาเหตุจากการที่เขาค้างค่ายาบ้า
ตัวเขาเองยอมรับนะครับว่าตัวเขาเองแล้วก็พี่ชายเนี่ย

โดยมีตำรวจนายหนึ่งนำยาบ้ามาขายให้กับพวกเขา
ให้ตอบแทนว่าไงรู้ไหมคุณ
ตอบแทนว่าไงรู้ไหมบอกว่าถ้าขายยาบ้านะ
รับรองว่าแกสองคนไม่ถูกจับแน่

และก็แกสองคนจะได้เสพยาบ้าฟรีอีกด้วยนะครับ
ซึ่งในกลุ่มผู้เสพและผู้ค้ายาบ้า
ในเขตตำบลหมู่ม่นที่ตำบล นาขา
แล้วก็ตำบลบ้านข้าวอำเภอเมืองอุดรธานีเนี่ย

เพราะถ้าไม่ขายให้ตำรวจนายนี้

จะถูกจับดำเนินคดีนะครับ
เขาอหย่างกินเนี่ย ไม่
ปืนเนาะ มีครับ เจ็บบ่มื้อนั้น เจ็บครับ เราประกล้าศแจ้งความ ครับ
เราฟ้า
เหตุที่เขากระทืบแบ่งกับบอยเนี่ยย้อนหยัง ยา ย้อน
เก็บเงินให้เขาบ่ได้ เก็บเงินให้เขาบ่ได้

ด้านของพันธ์ตำรวจเอกวิทยานะครับ
ก็เปิดเผยว่าหลังจากสอบปากคำเบื้องต้น
ก็ได้นำตัวนายอนุชาไปชี้จุดเกิดเหตุ
เพราะว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในเขตสพเมืองอุดรธานี
ก็ได้นำตัวไปแจ้งความนะครับ
แล้วก็ให้นำพี่ชายมาแจ้งความด้วยครับ
ส่วนเรื่องที่อ้างว่าถูกตำรวจบังคับให้ขายยาบ้านั้น
เรื่องที่นายอนุชาออกมาแฉเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้จะได้มีการสอบสวนหาข้อเท็จจริง
ดำเนินการต่อไปว่ามีตำรวจหรือคนในเครื่องแบบ
เข้าไปเกี่ยวข้องกับขบวนการยาเสพติดด้วยหรือเปล่านะครับ
ถ้ามีจริงก็ต้องดำเนินการตามวินัยและตามกฎหมายนะฮะ